คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่าจะบอกว่าช่วงนี้มีคนกลับบ้านไม่ถูกแล้ว
บ้านช่องไม่กลับกันแล้วคุณผู้ชมค่ะอยู่แต่วัดจริงพี่อรชรคุณผู้ชม
อรชรเชิญยิ้มไปวัดอีกแล้วเข้าวัดอีกแล้วค่ะรอบนี้ไปจังหวัดจันทบุรีนะคะ
แต่เราเล่นพี่ออรชรค่ะไม่ใช่อะไรคือพี่ออรชรแล้วน่ารักตลอดเวลาไปทำบุญก็จะส่ง
ชรเนี่ยไว้ใจเลยนะคะจัดเต็มจริงๆรอบนี้แต่งชุดไทยงามอย่างไทยไปเลยไปวัดตะปอนน้อยจังหวัดจันทบุรี

ซึ่งไม่ได้แต่งแค่คนเดียวนะคะชวนเพื่อนมาด้วยมาร่วมทริปบุญแต่งไปด้วยกันค่ะ
และแต่ละสีคุณผู้ชมมันเป็นสีมงคลนะเป็นสีสดใส
พี่อรชรก็สีเขียวเขียวอะไรอะเขียวเหนียวซับ
ใช่คุณผู้ชมค่ะคนก็สีเหลืองทองอร่ามมาเลย
สีแดงก็แรงฤทธิ์อย่างนี้เลยเนาะ
คุณผู้ชมค่ะก็แล้วแต่เขาเรียกเป็นถือเคล็ดละกันแต่งตัวด้วยความสดใสไปวัดไง
ซึ่งที่วัดตะปอนน้อยนี้ค่ะมีหลวงพ่อใหญ่เป็นพระประธานอยู่ภายในโบสถ์ด้วย
ซึ่งใครที่มานะจะต้องเข้าไปไหว้ขอพรท่านโอ้โหคุณผู้ชมรู้สึกมีมนต์ขลังไหม
เป็นวัดที่เก่าแก่มากไปจันทบุรีบอกเลยว่าวัดนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ

เก่าใช่ผ่านไปก็ไปเยี่ยมเยี่ยนกันได้นะคะ
ไปขอพรเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะก็ต้องขอโชคกันบ้างอ่า
รอบนี้พี่อรชรค่ะขอเสียสละให้เพื่อนๆที่เดินทางไปด้วยเนี่ยทำการเสี่ยงเซียมซีแทนก็แล้วกัน
ตัวเองเป็นคนดูอย่างเดียวเป็นคนคอยลุ้นอย่างเดียว
ซึ่งเพื่อนของพี่อรชรค่ะเสี่ยงได้เลขสอง ห้าแล้วก็หนึ่ง
มันมีสองหน้าอีกแล้วตั้งแต่ข่าวแรกที่เราเล่านะ
ตั้งแต่พี่ ปีเกิดของพี่รัชนกปีสองห้าของพี่แจ๊กกะลีนห้าสอง
แล้วเนี่ยสองห้าห้าสองอีกแล้ว ก็สองห้าห้าสองสลับกันอยู่อย่างนี้
ใดนะคะพี่อรชรสบายเขียวชี้ไปที่หนึ่งห้านะ
ถ้าดูภาพอะที่แบบหนึ่งห้าแบบนี้เออเอาล่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วแต่แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ